หลังจากมีการถอดถอนสมณศักดิ์ของพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยนะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยรวบรวมย้อนหลังกลับไป
ว่ามีพระรูปไหนเคยถูกถอดสมณศักดิ์บ้าง
แล้วสาเหตุคืออะไรติดตามจากรายงานค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
อาจารย์สยามปาริยัติหรือพระนาคอาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดชนะสงคราม
ถอดท้อนออกจากสมณศักดิ์และไม่ให้อยู่ในวัดชนะสงคราม
เนื่องจากประพฤติอนาจารย์

พระครูศิลคุณธราจารย์
วัดพระพลาชัยถูกถอดถอนออกจากสมณศักดิ์

ด้วยการบอกหวยให้ผู้อื่น

พระครูสุขวโรไทย

ถอดท้อนออกจากสมณศักดิ์
และให้ออกจากตำแหน่งเจ้าคณะเมือง
เนื่องจากประพฤติกิจไม่สมควรแก่หน้าที่

พระเทพโมลีวัดบรมนิวาส
ถูกถอดท้อนออกจากสมณศักดิ์
และออกจากตำแหน่งพระราชาคณะ

พิมพ์แจกในงานศพหม่อมราชวงศ์ดวงใจ
แสดงโวหารอันไม่ชอบด้วยทำนองคลองธรรม

ถูกถอดท้อนออกจากพระราชาคณะและตำแหน่ง
เนื่องจากไม่รับภาระธุระพระพุทธศาสนา
ซึ่งขัดพระบรมราชองค์การ
และขัดพระมหาสมณศักดิ์

ถอดท้อนออกจากสมณะฐานันดรและตำแหน่ง
เนื่องจากกระทำความผิดไม่สมควรแก่ตำแหน่งและฐานันดร
มีความดุร้ายและกล่าวเท็จ

เจ้าคณะแขวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ถูกถอดท้อนออกจากสมณศักดิ์

ฐานล่วงปฐมปาราชิก

ถอดท้อนออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส

เนื่องจากเป็นผู้ต้องหาฐานปลอมหนังสือ

พระยานายกเจ้าคณะจังหวัดกิติมศักดิ์
วัดอุดมธานีจังหวัดนครนายก
ถอดท้อนออกจากสมณศักดิ์
เนื่องจากล่วงละเมิดการปกครองคณะสงฆ์
ฝ่าฝืนพระสังฆราชานัท

พระครูธรรมจักรชโยดมเจ้าอาวาสวัดธรรมามูล
และเจ้าคณะแขวงเมืองชัยนาธจังหวัดชัยนาธ
ถูกถอดท้อนออกจากตำแหน่งและสมณศักดิ์

ซึ่งคณะกรรมการสงฆ์มีวินิจฉัยให้ศึก

พระครูธรรมานุกูลเจ้าอาวาสวัดกันมาตุยาราม
จังหวัดพระนคร ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง
และสมณศักดิ์เนื่องจากต้องอธิกรณ์
และขัดขืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าคณะ

พระเมธาธรรมรสเจ้าอาวาสวัดพิชยยาติการาม
จังหวัดธนบุรีถูกถอดท้อนออกจากตำแหน่ง
และสมณศักดิ์เนื่องจากต้องอธิกรณ์
ทุติยปาราชิก

พระพิมลธรรมถูกถอดถอนสมณศักดิ์
สมเด็จพระสังฆราช สิบเอ็ด

สาม พระศาสนโสพลถูกถอดถอนออกจากสมณศักดิ์
เนื่องจากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
พระครูปริยตยานุกูล วัดสิริจันทรนิมิตร จังหวัดลพบุรี
ถูกถอดถอนออกจากสมณศักดิ์เนื่องจากประพฤติบกพร่องย่อหย่อนในพระธรรมวินัย
เกี่ยวกับมาตุคามและละเมิดจริยะพระสังฆาธิการอย่างร้ายแรง
ล่าสุดพระเทพยานมหามุนีวัดพระธรรมกายจังหวัดประทุมธานี
ถูกถอดถอนจากสมณศักดิ์เนื่องจากเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกระทำความผิด
ข้อหาร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินและรับของโจร
ซึ่งในจำนวนนี้มีสามรูปได้รับคืนสมณศักดิ์
คือพระพิมลธรรม พระศาสนโสพล และพระเทพโมลี